คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูลีลาการเข้าครัวของแม่แอฟทักษะออนกันหน่อย

เจาะแจ๊ริมจอ
ไปดูแม่ลูกผูกจิตแม่แอฟคนสวย
แชร์ข่าวสาวสตรองและหนูปีใหม่
ผู้ที่แซวแม่แอฟออกสื่อได้ตลอดเวลา

บอกว่าแม่แอฟไม่เคยทำไม่เคยทำ

ทำแม่หน้าแตกได้ลงคอ
ล่าสุดอย่าให้เสียชื่อแม่แอฟ
โชว์สปาเกตตี้ไปหนึ่งที
หนูปีให้กี่คะแนนดีคะ
คุณแม่ก่อน

อร่อยแน่นอนถ้าอย่างนี้ ไม่ได้ยังไม่ได้ชิม
ทุกคนรุ้ม
คนลุ้นทุกคนลุ้น เส้นกำลังดีเลยนะผมดูแบบ

อ้าว

เข้าไปคำแรกใจหายแวบ

ตักคำสองให้ไปห้าเต็มสิบ
ฟังแล้วมองตาปิบเลยค่ะคุณลูก
ดีนะตอนหลังเปลี่ยนให้รักษาน้ำใจที่ แปด คะแนน

จบแบบแฮปปี้
เจาะแจ๊ริมจอ